ที่ลาวเขาสร้างเสร็จเร็วจังเลย ทำไมไทยมันช้าจังเลย ลืมกันไปหรือยัง บางทีบางคนลืมไปแล้วนะว่าเออเรายังจะสร้างอยู่ใช่ไหม สร้างอยู่สร้างอยู่นะฮะทางด้านของการประชุมครมในวันนี้
เป็นเส้นยุทธศาสตร์แห่งทศวรรษใหม่เลยก็ว่าได้นะครับ
นายอาคมเติมพิทยาภัยสิทธิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ก็บอกว่าวันนี้แหละกระทรวงคมนาคมจะเสนอต่อที่ประชุมคอรมอ
เรื่องการเชื่อมโยงโครงการรถไฟความเร็วสูงรถไฟไทยจีนเส้นทางกรุงเทพ
นครราชศรีมาหนองคายแล้วก็หนองคายเชื่อมไปเวียงจันทร์ของลาว
ก็เป็นการร่วมมือกันระหว่างรัฐบาลสามประเทศคือไทยลาวและจีนนะครับ
ซึ่งช่วงแรกกรุงเทพนครราชศรีมานั้นระยะทาง สองร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตร
รัฐบาลไทยดำเนินการก่อสร้างด้วยวงเงิน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสี่ร้อย ล้านบาท

ก็เป็นเส้นทางจังหวัดนครราชศรีมาไปยังหนองคาย
แล้วก็ไปจีนนะแต่ว่าไปเชื่อมลาวที่เวียงจันทร์นะครับ
ทั้งนี้เส้นทางที่สองนั้นเนี่ยฝ่ายไทยจะดำเนินการออกแบบรายละเอียดเอง
ศรีมาหนองคายสำหรับช่วงหนองคายเวียงจันทร์เป็นความร่วมมือสามประเทศเลย
ก็จะสร้างข้ามแม่น้ำโขงแห่งใหม่ห่างจากสะพานมิตรภาพไทยลาวไปทางทิศใต้ประมาณสามสิบเมตร
เพื่อเป็นการรองรับรถไฟความเร็วสูงซึ่งจีนจัดศึกษาให้
ตอนนี้อยู่ระหว่างการเคลียร์กับทางลาวนะครับ
ทั้งนี้ระหว่าง ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้จะมีการประชุมหารือยุทธศาสตร์เส้นทางสายไหมที่กรุงปักกิ่งของจีนครับ
ผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็จะเดินทางไปร่วมการหามรือด้วยกับนายกของจีน
ซึ่งรัฐบาลไทยเองก็อยู่ระหว่างการเจรจากับจีนเรื่องของวงเงินการลงทุนที่เพิ่มขึ้นจาก สามหมื่นแปดพัน ล้านบาท
ก็จะอยู่ในกรอบ สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับก็หวังว่าจะเร็วเนาะ
เพราะลาวเขาสร้างไปไกลแล้ว ครับ ใช่ค่ะตามเขาให้ทันหน่อย